คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวของการระมัดระวังกันหน่อย
เวลาคุณเดินข้ามสะพานเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังว่านี่คือสะพานแห่งชีวิตจริง
บอกเลยว่าถ้าก้าวผิดแล้วก็ชีวิตคุณเปลี่ยนเลยนะ
ผมว่านี่คือหนึ่งในอาชีพที่เสี่ยงชีวิตสุดจริง
คุณคุณลองคิดดูถ้าวันหนึ่งวิวัฒนาการมันผ่านไปอะความก้าวหน้ามันต่อตัวกันขึ้นมา ดิฉันแบบ
คุณดูอีกนิดเดียวจะถึงแล้วเข้าใจไหม
ตองพูดถูก แล้วถ้ามันซ้อนสามขึ้นมาอย่างนี้โอ้โหแย่เลยนะ

มันเกิดเบื่อไก่ขึ้นมา
มันอยากกินขาคน มันต่อ
คุณดูเนี่ยอีกนิดเดียวปากคือจะถึงแล้วอะ

แล้วดูอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแล้วก็ไม่แน่ใจจริงว่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในต่างประเทศ

แต่คุณดูจราเข้แต่ละตัวสิครับ

อ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วก็อยู่กันเยอะนวลเนียน
ที่มันอ้วนนี่มันกินอะไรเพิ่มไหม ไม่รู้มันกินอะไรเข้าไปแต่มันอ้วน

อ้วนมากเลยอะ เคี้ยวกันหมับหมับ โอ้โหดูสิครับ ให้ดูแบบนี้คือพี่เขามีความชำนาญนะ
คือต้องทำอย่างชำนาญจริงต่อให้เห็นแล้วสะพานมันก็กว้างอยู่
แต่เกิดว่าวันดีคืนดี เพียขึ้นมา หน้ามืด
ขาสั่นละลัวตกลงไปนี่โอ้ก็ไม่ต้องนับแล้วฮะว่าเหลืออะไรบ้าง
ใช่ไหมน่ากลัวนะคือเป็นอาชีพที่อยู่กับความเสี่ยงจริง